คุณผู้ชมฮะกลับมาดูเรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนนี้หน่อยนะฮะ
เขาตัวสูงใหญ่ไม่ผิดนะ แต่เขาบอกว่าด้วยความสูงของผมเนี่ย
มันเป็นอุปสรรคด้วยนะคุณเขาสูงเนี่ยที่เห็นเดินเดินอยู่เนี่ยคือ
สองร้อยสิบเก้าเซนติเมตรนะคะ ใช่ค่ะ โอ้โหสองเมตรกว่านะ
แต่คือคนในชุมชนเขากลัวเพราะว่าบางทีเขาก็เดินแบบไม่ใส่รองเท้า
เดินเท้าเปล่านะฮะเท้าเปื้อนเท้าสกปรกแบบนี้คน
ชุมชนก็เลยกลัวกลัวเอ๊ะเป็นนอกจากตัวใหญ่แล้ว
คนเร่ร่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ ใช่ใช่เนี่ยแล้วก็ตอนที่เข้าไปคุยเนี่ยนะคะ
มีประธานชุมชนเนี่ยก็เข้าไปคุยเข้าไปสอบถามเขาบอกจริงจากความสูงของผม
ผมก็ได้รับผลกระทบนะ เรื่องนี้พ่อค้าแม่ค้าในชุมชนสะพานใหม่เขาร้องมา
บอกว่าอยากให้มาตรวจสอบหน่อยผู้ชายคนนี้เขาสูงแล้วแต่งตัวมอมแม
เนื้อตัวก็อาจจะแบบว่าเปื้อนหน่อยนะคะไม่ได้ใส่รองเท้าเดินเร่ร่อนของเงินในชุมชนในตลาดยิ่งเจริญนี่แหละ
เพราะชาวบ้านเขาถ่ายคลิปมานะฮะอย่างที่คลิปที่เห็นเมื่อกี้นะฮะ
ที่เห็นเดินอยู่แล้วก็เขาหันหลังเดินอยู่แบบนั้นนะฮะตรงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ เออแล้วทีนี้ค่ะ ชาวบ้านเขาถ่ายมาไว้นะฮะ
ทางด้านผู้นำชุมชนสะพานใหม่คือนายแตงทิมศิลาลาย
หรือว่าจ่าคิงเนี่ยนะคะก็ออกตระเวนหาอยู่สองอาทิตย์กว่า

สูงมากค่ะ สูงเกือบถึงหลังคารถตู้อะ
แล้วรถตู้นั้นคือรถตู้หลังคาสูงด้วยไงคุณเนี่ย
หาอยู่สองอาทิตย์จนเจอผู้ชายคนนี้คือนายนันทยศเนียมศรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เขาสูงสองร้อยสิบเก้าเซนนี่เอาจริงนะคนสูงสูง

อันนี้สูงมากกว่าอีกสองร้อยสิบเก้า
นี่เทียบกับคนปกตินะใช่แต่ถามว่าเวลาคุยกับเขา
เขาคุยรู้เรื่องคุยได้เหมือนคนทั่วไปเขา
คนปกติ นี่เล่าข้อมูลให้กับนักข่าวฟังได้หมดเลยนะ
อันนี้คือตอนที่นักข่าวของเราไปเจอนายนันทยศ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าผมเป็นคนสาแก้ว
พ่อกับแม่ผมมาตายหมดแล้วผมเป็นลูกคนเดียว
บ้านผมก็โดนยึดทีนี้ทำยังไงผมก็เลยไม่ตัดสินใจอยู่สาแก้วแล้ว
เข้ากรุงเทพดีกว่ามาหางานทำจบมสาม
แล้วเคยทำงานเนี่ยคือเคยเข้ามาหางานทำเนี่ยนะคะ สามสี่ ครั้งละ ครับ
แต่รอบนี้เข้ามาหางานหาอยู่สองเดือนกว่าสามเดือนกว่าแล้ว
ยังไม่ได้งานเลยที่สำคัญผมทำกระเป๋าหายด้วย
แล้วพวกเอกสารต่างบัตรประชาชนใบวุฒิการศึกษามือถือผมเนี่ย
มันก็หายไปหมดเลยทีนี้ผมไม่รู้จะทำยังไง
ก็ต้องขอตังค์ชาวบ้านเอามาซื้อข้าวกิน
ผมอยากได้โอกาสให้ผมทำงานเป็นรอปภอะไรก็ได้
นี่ค่ะแล้วก็บอกว่าเรื่องความสูงของผมนะ
ใครจะคิดว่าผมสูงสองเมตรกว่ามันจะเป็นอุปสรรค

แต่ที่เป็นอุปสรรคคือนี่ค่ะรองเท้า

โอ้โหคุณผู้ชมฮะผมเนี่ยผู้ชายปกติเนี่ย

แต่นี่ห้าสิบห้าคุณคิดดูสิ
เขาก็เลยไม่มีรองเท้าใส่

แล้วถ้าเกิดว่าหางานทำไม่ได้จริง

เขาบอกว่าผมคงต้องกลับไปที่สาแก้วไปตั้งหลัก
ละมั้งมีบ้านของอาอยู่ตอนนี้

คนที่สูงสองร้อยสิบเก้าเซนหน่อยค่ะ
เวลาเราหิวข้าว
ก็ทำรอพอครับ
แต่ดูท่ามันมันคงจะทำไม่ได้
เพราะวุฒิก็หายไปแล้ว

ข้างทางนอนข้าง ถนนเนี่ยครับมัน

ถ้าเขาให้ทำผมก็ทำเต็มที่

ใช่แต่ว่ามันหาชุดยาก
ก็เข้าใจอะเนาะ

คุณธนกรผู้สื่อข่าวของเรา

ตัวตัวทั้งเมี่ยงเลยถ้าไปเทียบกับเขานะ
ใช่ค่ะพอยืนเทียบกันแบบนี้
โอ้โหให้เห็นความแตกต่างเลยนะ

นายนันทยศได้รับความช่วยเหลืออะไรหรือยัง
รวบรวมตังค์เป็นค่ารถกลับบ้านที่สาแก้วให้นะคะ
ถ้าเกิดใครอยากรับตัวนายนันทยศ

คือน้องเขาบอกว่าอยากทำรอปภนะพี่
แต่บางทีก็กลัวเหมือนกันสมัครไปเป็นรอปภ.
เขาจะไม่รับเพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าไม่มีเครื่องแบบ
ให้ผมใส่ชุดแบบนี้แต่มันตัดได้แหละ คือบางที
คือบางทีรอปภถ้าสมมุติเกิดต้องตัดรองเท้าคัชชูใช่ไหม
เท้าหนังแบบนั้นค่าใช้จ่ายมันก็มีเยอะเหมือนกันไง
แต่ผมว่าเขาทำได้เขาพูดคุยได้ตามปกติ

เขาก็ไม่ได้อยากคิดจะขอเงินใครแล้วก็ให้คนอื่นเขาดูถูกนะ
ก็นี่ไงเขาบอกว่าผมถึงอยากทำอาชีพรอปภ.
อย่างน้อยผมจะไม่ต้องเร่ร่อนไม่ต้องนอนข้างถนนอีก
ใช่นะครับหากใครต้องการช่วยเหลือนะฮะก็สามารถช่วยเหลือได้นะครับ